ชอบโชว์แหละโชว์จนได้เรื่อง
แหมเขากำลังจะกวาดล้างกัน

เขาโชว์เรียกว่าคลังแสงดีกว่า

นี่เป็นกองกำลังติดอาวุธหรืออะไรเนี่ย

บีบีกันเหรอ บีบีกันบีบีกันเออแต่เขามีบีบีกันเยอะจริง
อ่าแต่ว่าลองดูเหตุการณ์นี้
ตำรวจภูทรเมืองสุราธานีนำหมายสารไปตรวจค้นบ้านของนายอภิษฎมั่งมีอายุ สี่สิบสอง ปี
หรือที่เขาเรียกกันว่าช่างแอร์ในตำนาน
บ้านหลังนี้ทำเป็นบ้านพักด้วยแล้วก็มีสนามซ้อมยิงปืนด้วยนะ
อยู่ในสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดสุราธานีครับ
ตรวจค้นในบ้านพบปืนยาวขนาดจุดสองสอง สองกระบอกไม่มีทะเบียนหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนขนาดจุดสองสอง สามสิบนัด
อ้าวนะฮะ เมื่อกี้ปืนจริงนี่
คือบีบีกันก็มีแต่ปืนจริงก็มีเหมือนกัน
ปืนจริงก็มีแต่บีบีกันมีสี่สิบเอ็ดกระบอก เยอะอ่า โอ้โห
ส่วนจุดที่ซ้อมยิงปืนนะครับพบปืนบีบีกันอีกห้ากระบอก
นอกจากนี้ยังยึดโน้ตบุ๊กสองเครื่องสมุดบัญชีธนาคาร
ทะเบียนรถยนต์แล้วก็เชิญตัวนายอภิษฎกับคนที่พักอาศัยในบ้านทั้งหมดไปสอบสวน
การจับกลุ่มครั้งนี้ผู้ต้องหานะครับ
คือเขาเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอโพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อช่างแอร์สุราชช่างเปิ้ล
โชว์ปืนครับโชว์ปืนแล้วบอกว่าเป็นปืนหายาก
มีไม่กี่กระบอกในประเทศไทยนะคุณดอม
คนที่ดูคลิปนี้ต่างกังวลเนี่ยว่าจะพี่จะไปใช้อะไรเปล่า ของแร

แรไอเทมใช่ไหม ในพื้นที่จึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ เออ
เรื่องต้นตำรวจเอาปืนทั้งหมดไปตรวจสอบนะครับ
แทนปืนจริงได้หรือเปล่า เออบางคนมันเอาไปดัดแปลงใช่ไหม
เราอ่านข่าวกันอยู่ไงบีบีกัน
ดัดแปลงไปก่อเหตุยิงเขาตายบ้างอะไรบ้าง
แล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามีการซื้อขายหรือเปล่า

ส่วนนายอภิษฎถูกแจ้งก็หามีปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและส่งตัวดำเนินคดีครับ